อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเย็นตะโฟ
อร่อยได้แบบไม่ต้องปรุงเลยครับ
หน้าตาเนี่ยอาจจะดูเหมือนเย็นตะโฟธรรมดาหรือเปล่า
เออแต่คนที่ไปชิมนะลูกค้าเนี่ยบอกเลย
ร้านนี้เสิร์ฟปุ๊บกินปั๊บได้เลย

น้ำปรงน้ำปลาน้ำตาลพริกอะไรไม่ต้องใส่เลยครับ

แสดงว่าซอสเย็นตะโฟงเขาต้องแบบทีเด็ดจริงนะ
ใช่นี่แหละเขาบอกว่าที่เด็ดคือซอสของเขาครับ
ร้านนี้อยู่บริเวณถนนเทศบาลสิบตำบลตลาดหลวง

เจ้าของร้านชื่อคุณปนัดดาศรีอำภัยก็เล่าแบบนี้ว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงเธอทำงานอยู่ที่สำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งที่อยุธยาครับค่ะ
สุดท้ายเธอตัดสินใจลาออกดีกว่า
ลาออกมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูครับ
แล้วก็มีเมนูเด็ดก็คือเย็นตะโฟทะลุฟ้า
ที่เด็ดก็คือซอสเย็นตะโฟอย่างที่บอกไป

นี่คือไม่ใช่ซอสเย็นตะโฟที่ไปซื้อจากที่ไหนก็ได้
คือคิดเอง ลองผิดลองถูกลองถูกลองผิด คิดเอง

ใช่แล้วฮะพอลองถูกปุ๊บอย่าเก็บไว้กินคนเดียวเลย

นี่ฮะค่อยหยิบทีละอย่างนี่มีอะไรปลาหมึกด้วยนะ

ใช่มีปลาหมึกด้วยมีเห็ดหูหนูขาวด้วยนะ

นี่รู้หมดเลย อยากจะเป็นเจ้าของร้านเองเลยคุณปุ้ยฮะ คุณชอบทุกอย่างเลยนี่นี่คิดว่าดอมจะด่าว่าเผือกจังเลย ไม่ได้เผือกฮะนี่ค่อย ๆโรยน้ำลงไปนี่ นี่แหละครับโอ้แล้วชามใหญ่ด้วยนะ โอ้ยน่ากินอุ้ย ค่ะ
มีหมดเลยครับน้ำใสก็มีคือไม่ได้มีแค่เย็นตะโฟ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมี เส้นเหนียวนุ่มเลย น้ำใสค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับ ลูกชิ้นปลาเยาวราช และน้ำ เก๊กฮวย น้ำ เก๊กฮวย นะ ถ้ามีฟองอาจจะเป็นน้ำอย่างอื่น แต่นี่คือน้ำเก๊กฮวยครับนี่อะไรอะน้ำ เก๊กฮวย ค่ะ ใช่ น้ำเก๊กฮวย ใช่ไหมเหลืองๆอะ ค่ะ ครับ
เกี้ยวทอดก็มีลูกชิ้นปลาลวกจิ้มอะไรก็มีเหมือนกัน แล้วชามหนึ่งแค่ ห้าสิบ บาทคุณผู้ชมฮะ
ถ้าเยอะหน่อยนะพิเศษหน่อยก็หกสิบบาทครับร้านนี้เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันหกโมงเย็นเลยนี่ ค่ะค่ะ
คีบลูกชิ้นกินโชว์มันซะเลยฮะ หยุดเฉพาะแค่วันพฤหัสบดีวันเดียวนอกนั้นขายทุกวันครับ ครับ
อะใครผ่านไปแถวนั้นที่อ่างทองนะแวะอุดหนุนกันได้ครับ โอ้โหอร่อยไม่ต้องปรุงเนี่ย
เขายืนยันแบบนี้นะ โอ้หิวอะ เย็นตาโฟทะลุฟ้า